สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ หลังครบชาติกลับมาเจอกัน
คือเก้าร้อยเนี่ยคือเขามีการแตกออกมาเป็นว่าวันนี้สองร้อยวันนี้สามร้อยวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ
ก็คือรวมกันที่เขาแถลงไปแล้วคือรวมกันทั้งหมดเก้าร้อยกว่าในโรงงานนี้
การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าเนี่ย

ว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสามร้อยห้าคน
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยอดสะสมของเราก็เป็น เก้าพันหกร้อยสามสิบหก คน
แต่ขณะเดียวกันเราหายป่วยแล้ว สี่พันห้าร้อย คน

เมื่อวานเราพูดกันไปแล้วเป็นคุณลุงคนหนึ่ง

เพราะฉะนั้นวันนี้ยอดผู้เสียชีวิตของเราจะเป็นหกสิบเจ็ดคน
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่หกสิบเจ็ดอายุแปดสิบแปดปี ครับ
คุณลุงเนี่ยเขามีโรคประจำตัวคือมะเร็ง
ติดเชื้อมาจากจริงแล้วเนี่ยโดยติดเชื้อยังไง

ลูกชายเขาเนี่ยที่มีประวัติเสี่ยงกลับมาจากจังหวัดระยองฮะ
ส่วนผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามคนนะครับ
แล้วก็มีการคัดกรองเชิงลุกอีกหนึ่งร้อยเก้าคน

คนนะแล้วก็ ทุกคนเนี่ยก็ได้รับการกักกันหมดนะฮะ
ทางด้านนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินเนี่ยเขาได้ชี้แจงสาระสำคัญ
ข้อกำหนดตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี สองพันห้า
โดยกำหนดมี สาม ข้อคือ หนึ่ง การยกระดับการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรค
ซึ่งเน้นย้ำนะฮะประชาชนจะต้องมีแอปพลิเคชัน
เดี๋ยวจะต้องให้คุณหนุ่มอธิบายเรื่องแอปพลิเคชัน

หมอชนะหมอชนะเดี๋ยวคุณหนุ่มจะต้องอธิบาย

อันนี้ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์ เออ อ่าฮะ

ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยประชาชนจะต้องมีแอปพลิเคชันเนี่ยในมือถือติดตามตัว
เดิมเนี่ยเราใช้แอปพลิเคชันไทยชนะกันอยู่แล้วซึ่งปกติทุกคนเนี่ยเราใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
แต่หลังจากเนี้ยจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันใหม่แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่าหมอชนะครับ
หากติดตามตัวนะแล้วก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยไม่มีการติดแอปพลิเคชันหมอชนะ
ถือว่าละเมิดกฎหมายตามข้อกำหนดนี้นะเขาว่าอย่างนั้นสองไอ้คำว่ายกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่จำเป็นเนี่ย
คือเอาง่ายว่าต้องมีมาตรการนะครับมีมาตรการต่างที่จะต้องเข้มงวดมากขึ้น
โดยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบเส้นทางคมนาคมแล้วก็ยานพาหนะของประชาชนที่เดินทางเข้าออก ฮะ
เขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดจะแก่จังหวัดจันทบุรีชนบุรีตราดระยองสมุทรสาคร
เพราะฉะนั้นห้าจังหวัดนี้ต่อไปนี้เราอย่างที่เรารู้ว่าวันนี้เราจะเห็นคนเนี่ย
เริ่มไปทำใบอนุญาตกันเยอะมากขึ้นเพื่อทำการเดินทาง
อีกหน่อยรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีสเต็ปสองเนี่ยจะมีใบรับรองแพทย์ด้วยซ้ำไป นะครับ ครับผม
แล้วก็ทั้งหมดจะต้องผ่านการสกัดคัดกรองคนเข้าออกนอกพื้นที่นะครับ
ซึ่งบุคคลที่จะออกนอกพื้นที่ได้หนึ่งคุณจะต้องแสดงความจำเป็น
ว่าความจำเป็นที่จะต้องออกไปเนี่ยเพราะอะไร
บัตรประชาชนอันนี้แหละคุณจะต้องพักพกของจริงแล้วล่ะ
บัตรแสดงตนอื่นควบคู่กับเอกสารรับรองต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันคนก็ถามว่าไอ้การถ้าสมมุติเรากระทำความผิดล่ะ
เขาก็จะมีการปราบปรามลงโทษผู้กระทำความผิดนะฮะอันเป็นเหตุให้เกิดการระบาดเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เอื้ออำนวย
สมรู้ร่วมคิดส่วนเกี่ยวข้องมีขบวนการลักลอบขนย้ายแรงงานเถื่อนเนี่ย
ก็ต้องไปดูกันบ่อนการพนันซึ่งนายกเขาบอกเขาเต็มที่แล้วกับบ่อนการพนันถูกต้อง
เป็นต้นต่อของโรคระบาดเนี่ยถ้าสมมุติคุณมีโทษล่ะเขาจะ
โทษเนี่ยเขาบอกมีจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับโดยที่ผู้จงใจปกปิดข้อมูลเดินทาง
ต่อไปนี้การให้ข้อมูลเดินทางเนี่ยอย่างที่เมื่อวานเราบอกกันไปแล้วว่า
แต่อันนี้ถ้าสมมุติคุณไม่บอกเกี่ยวกับข้อมูลการเดินทาง
ว่าคุณไปไหนมาไหนมาเนี่ยก็ผิดเหมือนกันนะฮะ
อย่างที่บอกเลยว่าจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
จงใจปิดข้อมูลเดินทางถือว่ามีความผิดด้วย
โดยมีผลตั้งแต่เจ็ดมกราคมอันนี้คือเริ่มเจ็ดมกราคมเป็นต้นไปนะครับ
อย่างไรก็ตามทางสอบคอเขาสรุปอย่างนี้ว่า
การออกแถลงการถึงการติดตั้งแอปส่งผลให้ชาวเน็ตเนี่ย
พากันติดแฮชแท็กหมอชนะใน Twitter วันนี้จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
ส่วนใหญ่มองว่าคำขู่กล่าวมากเกินไปนะฮะ
และเป็นการใช้อำนาจที่ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนประชาชน
เพราะคนไทยเขาบอกอย่างนี้โดยเฉพาะคนไทยไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนทุกคน
อันนี้คือคำถามที่หนึ่งครับแต่เขาบอกโอเคทางสอบคอบอก
เหมือนแบบขู่มากเกินไปแล้วหากผู้ติดเชื้อเป็นผู้สูงอายุล่ะ
อันนี้ก็จริงถ้าสมมุติเจ็ดสิบแปดสิบเขาไม่ได้เล่นไลน์

หรือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะก็ต้องเข้าคุกด้วยหรือเปล่า
คำถามก็ถูกว่าสมมุติคนเท่าคนแก่
หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน

ก็เปิดเผยถึงกรณีที่รัฐบาลอย่างแรก
ที่เมื่อวานเราพูดว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเยียวยาก่อนเนาะ
บาทต่อสี่สิบล้านคน
ปรากฏเมื่อวานกระทรวงการคลังเขาออกมาพูดแน่นอนแล้วว่า

ข่าวปลอมไม่มีจริงยังไม่มีการเยียวยาเกิดขึ้นจนเป็นกระ
วิพากษ์วิจารณ์คำว่าเอ้าณบัดนาว รัฐบาลถังแตกแล้วหรือเปล่า วันนี้รัชนาธนาดิเรกนะฮะเป็นรองโฆษกรัฐบาลเนี่ยเขาเปิดเผยถึงกรณีข่าวรัฐบาลถังแตกว่าภาครัฐเนี่ยมีแหล่งเงินในส่วนงบกลางรายการเงินสำรองจ่าย อืมอืมฮึ
ในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิดเนี่ย
จำนวน หนึ่งจุดสามเก้า แสนล้านบาท ในส่วนอื่น

ส่วนไอ้ข่าวลือที่ว่ากระทรวงการคังจะจ่ายเงิน สี่พัน บาทนั้นน่ะ
ณวันนี้ขอให้รู้ไว้เลยว่าไม่มีการเยียวยานะครับ
รัฐบาลยังไม่มีนโยบายว่าจะต้องเยียวยา สี่พัน บาท
อันนั้นน่ะรู้สึกว่าตอนแรก

มันเริ่มมาจากคำว่ารัฐบาลถังแตกนี่แหละนะฮะ
ว่าถามนายกไปว่าสรุปแล้วเนี่ย

ซึ่งนายกบอกเดี๋ยวเขาก็ต้องไปดูก่อนนายกเขาไม่ได้รับปากนะครับผม
บอกเขาต้องไปดูสภาวะการเงินก่อนไปดูกระทรวง

เอาละเตรียมเยียวยา สี่พัน บาท สี่สิบ ล้านคน

ก็เมื่อวานที่คุณแม่บอกว่ารอ
ที่บอกว่ามีการเข้าคอลโมหรือว่ามีคนข่าวลือต่าง

แบบว่าเดือดร้อนกันหมดอะคุณแม่ จริง ร้าน
เป็นข่าวลือ เป็นข่าวลือณวันนี้รัฐบาลประกาศอย่างชัดเจนแล้วนะฮะว่าสี่
พันบาทไม่มีนะฮะไม่มี
แล้วก็อย่างที่สองคือไอ้การที่บอกว่าไปเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหลาย

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โฆษกรัฐบาลได้ออกมาแถลงในวันนี้นะฮะ confirm มา
แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้คุณพระดำบอกไปนะครับ
ก็คือมีการออกมายืนยันแล้วนะครับว่า
เรื่องของแอปแอปหมอชนะเนี่ย
ก็ไม่ได้มีความจำเป็นแล้วตอนนี้คือไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
คือตอนนี้มีการออกมาแถลงใหม่แล้ว

จริงตอนแรกเป็นไปตามพรกร ที่ทางทางอาจารย์ทวีสินมาบอกครับ

แต่ตอนนี้คือไม่จำเป็นแล้วนะครับ
เขาเข้าใจว่ามันมีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็หลังจากนี้
หลังจากตอนแรกตอนสิบเอ็ดโมงตอนเที่ยงถูกไหมคะ
คนกูก็ตื่นเต้นพากันไปโหลดแอป

ก็คือตอนนี้มีการไปไปคุยกันแล้วไปคุยกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ว่าได้มีการคุยกับทางท่านนายกไปแล้ว
นะครับว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบมันไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
แล้วมันจะยิ่งเกิดความลำบากมากขึ้น

สุดท้ายก็เลยให้เป็นห้าจังหวัดนะฮะ

คือที่เป็นห้าจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ

ถ้าเกิดว่าคุณจะออกมาจากจังหวัดนั้นเนี่ยนะฮะ
คือคุณจำเป็นที่ต้องมีใบอนุญาตในการที่ออกมา

บางคนเนี่ยเขาต้องไปทำงานข้างนอกจังหวัด

เขาก็โอ้โหมันก็จะดูยุ่งยากยุ่งยากนะครับ

สมมุติว่าเราอยู่ชายภูมิ

ชลบุรีเป็นเขตห้าจังหวัดเสี่ยงถูกไหมค

จังหวัดก็มีสมุทรสาครตราดชนบุรีระยองจันทบุรี

ก็คือเป็นพื้นที่ที่

ในการที่จะออกมา

เข้ามามีปัญหาแต่ออกมีปัญหาถูกไหมฮะ อืม เข้าไปแล้วห้ามออกแล้วแหละ ใช่ อ่า ใช่

ก็ต้องทำทำ ทำเอา บัตรเอาขอใบออกมาอะไรอย่าง เงี้ยนะครับเสร็จทีเนี้ยไอ้การไปขอใบเนี่ยทางเจ้าหน้า ทำใบออกมาแล้วฮะ

เขาก็ตั้งโต๊ะนะแล้วก็ให้คนเข้าไปขอ
แต่ทีนี้ด้วยการที่คนเขาไปกันเยอะเนี่ย

บางคนต้องทำงานเก้าโมง

แต่ว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามระเบียบอย่างนั้นถูกต้องแล้ว

ก็อาจจะมีบ้างที่ช้าบ้างอะไรอย่างนี้
เพราะว่าพอมีมาตรการนี้เนี่ยก็แบบเป็นมาตรการใหม่

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คือทางภาครัฐเองก็ขอให้ประชาชนเข้าใจด้วย

อันนี้รู้สึกว่าต้องต้องต้อง
ไปเอาใบมาต้องแสดงตัว เอาใบมา ต้องแสดงตัว ต้องแสดงตัวพี่หนุ่มพี่หนุ่มมี
เบอร์ตรงหมอเอกไหมคะ โอ้เกิดอยากปรึกษา ทำไมฮะ อ๋อเหรอฮะ มีหมอด้วย หมอเอกเหรอ มันหล่อมากเลยอะหล่อทะลุเฟซชิลเลยอะ สุดๆเลย หมอวายโยไหมวายโย
ให้คุณแม่ไปเถอะหมอวายโย หมอเก่งให้คุณแม่ไปก่อน

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็สืบเนื่องจากเรื่องราวของโควิด สิบเก้า ครับ
ก็คือเป็นเรื่องของบ่อนพนันนะครับที่เรียกว่าทำพิษนะฮะ
ก็มีการเด้งนะครับผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยหลายท่านด้วยกัน

ไม่ว่าจะเป็นทางจังระยองหรือทาง ชลบุรีนะครับล่าสุดเนี่ยก็ภาคสอง ก็โดนเหมือนกัน นะครับแน่นอนครับ อ่าฮะครับผม อ่าฮะ ครับ
ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คิดว่าทุกอย่างจะเงียบแล้ว ไม่ใช่นะปรากฏมีรถคันหนึ่งขับมา แล้วไปทำเหมือนกับ โต๊ะนะฮะ อะฮะอืม อา
คือเป็นหน้าโต๊ะ หล่นลงมาอะเดี๋ยวไปดูภาพนี้ฮะ

อ่า ครับผม การเล่นอะไรพี่หนูไม่มีความรู้จริงหนูงง
ลักษณะเหมือนเป็นโต๊ะกินข้าว

ขอหมายค้นเตรียมเข้าตรวจสอบบริเวณโกดังดังกล่าว ฮะ
ซึ่งการตรวจค้นก็ดำเนินการนะฮะไปตามที่พยานหลักฐาน

กำชับนะครับว่าให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนด้วยซ้ำไป

หรือพอตอนนี้ตำรวจเขาเอาจริงเขาต้องย้ายเคลื่อนย้ายหลักฐานป่ะคะ ล่าสุดนะครับ เคลื่อนย้ายหลักฐาน
ล่าสุดนะฮะพันตรวจเอกนพรัตน์สินมาครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสามและฝ่ายสืบสวนสนฉลองกรุงนะครับก็นำหมายค้นศาลอาญามีนบุรีเนี่ยเข้าไปตรวจสอบโกดังฝั่ง

ด้วยกล้องวงจรปิดก็พบว่าสถานที่สุดท้ายที่รถคันดังกล่าวขับมา

เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปทำการตรวจค้นนะฮะเพื่อหาพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะนำไปสู่การจับกลุ่มผู้กระทำความผิด

สำหรับพื้นที่โกดังเนี่ยนะฮะที่ไปมาเขาบอกมีพื้นที่ประมาณสักสิบไร่
มีรั้วสังกษีสูง สองจุดห้า เมตร ปิดล้อมอย่างมิดชิดนะครับ
โดยมีโกดังเนี่ยอยู่สามหลังในนั้นนะฮะ
หลังแรกเนี่ยไปพบโต๊ะสนุกเกอร์ถอดขาตั้งแล้วก็ตัวโต๊ะออกแยกออกจากกัน
ส่วนโกดังที่สองนะครับมีโพยราคาโปรโมชั่นการพนันไพ่เสือมังกร
โปรโมชั่นกำถั่วระบุอัตราได้เสียตกอยู่หนึ่งแผ่นด้วย
แล้วก็ยังมีโพยพนันฟุตบอลต่างประเทศ ตำรวจก็เก็บเลยฮะเอาไว้เป็นหลักฐาน อือฮึ
ส่วนโกดังที่สาม นี่สำคัญ ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
สำคัญตรงไหน อ๋อเพราะอันหนึ่งสองเจอ สำคัญ สำคัญเนี่ยตรงไม่พบ สำคัญตรงไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะฮะโห ไม่พบที่โกดังแต่ไปพบบนถนนนะฮะ
แต่ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาทำข่าว

แล้วก็ยังมีสำหรับไพ่เนี่ยเรียงกันเป็นปึกนะ

นะฮะนี่นะครับผมหลักฐานเผาไม่หมดนะฮะ

เต็มที่ กลางโต๊ะเป็นไงเห็นไหมกลางถนนเห็นไหมโต๊ะเห็นไหม

แทงไฮโลห่อห้าสิบเต็งดอก
แทงเสียห่อห้าสิบเต็งดอกอะไรเนี่ย
ร้อยแถมยี่สิบจ่ายเฉพาะดอกแรก

เปิดเคโพดำแทงห้าร้อยขึ้นไปได้ร้อยฝั่งชนะ

เสียหมื่นค่าน้ำคืออะไรคะ?

หักค่าน้ำอะหัก ค่าน้ำคืออะไรหนุ่ม
หักเปอร์เซ็นต์ อ๋อไม่ได้บอกไปให้เขาไปซื้อน้ำมาให้
ฝั่งเจ้าไม่ใช่เหรอ แต่อันนี้คือเหมือนกับเสียเสียเสียเขาเรียกอะไรนะก็เสียค่าน้ำอะ เออเหมือนเออคล้ายๆ ค่าตงค่าตง
อย่างนั้น ค่าเช่าสถานที่อย่างเงี้เหรอคะ ก็จะโดนหักอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเสียเปอร์เซ็นต์ อย่างอย่างโต๊ะบาคาร่าที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีแทง banker player ใช่ไหมบางทีก็จะมีการตั้งกฎ
ถ้าเกิดคุณแทง player คุณต้องต้องเสียเปอร์เซ็นต์ อ่าหักเปอร์เซ็นต์ให้เขา อ่าถูก หักเปอร์เซ็นต์
ผมไม่รู้เรื่อง อุ้ยอีหนุ่มเธอเป็นคนสอนฉันเล่นแล้วตบปาก เอาอีกแล้ว คุณนี่มันไม่ เอาอีกแล้วคุณแม่ คุณแม่เรียกรถทัวร์อีกแล้ว
ห้าแถวยันห้าแถวช่วยด้วยนะ วางเลยครับ อ่า
ลายหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถววาง
ไป ห้าแถวช่วยด้วยขอเงินไหลมาเทมาเข้ามาปุ๊บ พอเปิดมาปุ๊บเป็นไง อ่าฮะ

ก็ช่วยให้เล่นไงช่วยไวไง ครับผมจบ จบเลย มันสนุกเนอะ
ไม่เหมือนพี่หนุ่มไปซื้อวิชาไงคือจะได้อธิบาย
ไม่แต่อันนั้นเราไปที่มันถูกต้องของต่างประเทศ
ถูก แต่อันนี้คือเป็นการลักลอบ แล้วไม่มีการตรวจสอบซึ่งก็บอกแล้วไง
ประเทศไทยก็เปิดไปได้แล้วเพราะยังไงมันก็
เจอโควิดเจอทุกจังหวัดเลยเห็นไหมล่ะ

ทุกสายการบินพร้อมใจกันหยุดบินแล้วนะฮะตอน

ตอนนี้อุดรธานีจริง ยี่สิบคนเองคุณแม่

หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับ

ประกอบไปด้วยเราขอประกาศอย่างเร็วแล้วกันอย่าง
ประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปและกลับนะฮะยังท่าอากาศยานดอนเมืองสุวรรณภูมิ
แล้วก็นครศรีธรรมราชในขณะที่ท่านจะเดินไปทางไปอุบลราชธานีเนี่ย
ทุกสายการบินนะครับก็ยกเลิกเที่ยวบินไปและกลับยังท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิสาม
ท่าอากาศยานขอนแก่นครับสายการบินทุกสายการบินนะมีไทยเวียดเจ็ตไทย
สมายไทยแล้วแอร์เนี่ยก็ได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปและกลับยังท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิด้วย

คือตอนนี้ คำถามที่เขาบอกว่าอ้าวแล้วที่เราจองตั๋วไปแล้ว ติดต่อยากเรื่องการคืนตั๋ว เออเนี่ยคุณแม่
ณวันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติถ้าคุณได้ทำการจองตัว
แล้วก็ชำระเงินก่อนวันที่หนึ่งมกราครับ
ช่วงวันเดินทางระหว่างวันที่ห้าถึงสามสิบเอ็ดมกราคม
สามารถเลือกรับมาตรการช่วยเหลือได้สองทางอย่างนี้
คุณสามารถเปลี่ยนวันเดินทางได้หนึ่งครั้งนะฮะ

ในเส้นทางบินเดิมโดยไม่มีค่าธรรมเนียม
อาจจะมีส่วนต่างเรื่องราคาบัตรโดยสาร
โดยกำหนดวันเดินทางใหม่อยู่ภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

ก็จะมีอายุอีกสองเดือนไปถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม
โดยจะต้องดำเนินแจ้งการเปลี่ยนแปลงให้เสร็จสิ้นอย่างน้อย

อย่างเช่นเราจะไปเดินทางวันที่ยี่สิบกุมภา

คุณจะต้องแจ้งก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำการนะฮะ

สำหรับเลือกเก็บมูลค่าของ

มูลค่าของค่าบัตรโดยสารเป็นวงเงิน
สำหรับชำระค่าบริการของสายการบินในครั้งต่อไปเป็นเครดิตเชลนะครับ
โดยวงเงินมีอายุใช้งานได้สามเดือนหรือเก้าสิบวัน

โดยจะต้องดำเนินการแจ้งขอเก็บวงเงินเสร็จสิ้นอย่างน้อยสามชั่วโมงก่อนกำหนดเดินทาง

ก็ให้ทุกคนเนี่ยติดตามนะครับดีว่าติดต่อเข้าไป

ตอนนี้เหรอ ฝากบอกสายการบินทุกสายการบินด้วยแล้วกัน ไม่ได้
นะฮะตอนนี้หลายคนเริ่มถามกันเยอะเหมือนกัน
ไอจีพี่ฮายของเมื่อเช้านี้เนี่ยไปทำงาน

เพราะว่าไม่หรอกผมว่าส่วนหนึ่งก็คือ
ผมว่า เอาตรงเลยนะ

เพราะอะไรเพราะว่าบางทีตอนนี้
คือเราต้องอาจจะต้องทนเจ็บสิบสี่วัน
แล้วจะได้ตัวเลขจะได้ลดลง

คือหมอเอ๊แกก็มีเหตุผลนะที่แกบอกว่า
อยากจะให้แบบประชาชนร่วมมือกันหน่อย
คือก็เข้าใจแหละว่าบางทีมันอาจจะมีแบบ
เจ็บเรื่องของเศรษฐกิจบ้างอะไรอย่างนี้

ถามว่าชะลออะไรคือชะลอให้ผู้ป่วยเนี่ย

เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ที่เรามีจำกัดเนี่ย

เออกูอยากเที่ยวอะอยากไปกูอยากไปอะไรอย่างเงี้ย

ประเด็นคือคนที่ติดเนี่ยมันก็จะขยายเป็นดอกเห็ดขึ้น อ่าถูก

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราหยุดสิบสี่วัน
โอกาสที่ตัวเลขมันจะต่ำลงเนี่ยมันมีมาก

บุคลากรทางการแพทย์เขาจะได้เข้าไป ครอบอยู่ อ่า ควบคุมได้

นี่คือนี่คือเหตุผลของเขาที่เขาบอกมา นะครับ
มาถึงเรื่องราวของกรณีที่มีสาวโรงงานปลากระป๋อง
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับทางออยนะครับ

กินได้ครับไม่มีความผิดนะฮะ

พี่หนุ่มกินอีกวันละ ยังยังไม่ได้ดัง
กินหมดอะผมอะตอนเนี้ย

ดินพญานาคน้ำอัจฉริยะ ขนมปังขนมปังลอยกระทง

มีโทมิน แข็งแรง วิตามิน นั่งอ่านข้อมูลอยู่
ได้ยินปั๊บเลย ตาเหลือกเลยโทมินมาครับผมนะ

อะไรที่ทำให้เธอตื่นเบรกหนึ่งได้ทำไปทำไป

ยาเปิดเผยถึงกรณีที่มีสาวโรงงานปลากระป๋อง

รับประทานได้ตามปกตินะครับคุณผู้ชมฮะ

กินได้ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกังวลใจ
คือถ้าเกิดคุณไม่สบายใจเนี่ยคุณซื้อปลากระป๋องมาเนี่ยนะ
คุณก็เอากระป๋องมันไปล้างน้ำหน่อย

แล้วก็อาจจะพ่นแอลกอฮอลแล้วก็เช็ดอะไรอย่างนี้

กินยี่ห้อนั้นเลยไม่เป็นไร
คือไม่อยากให้กังวลใจกัน อืม อ่าฮะ

ได้สิวีกิฟกินมดลูกขึ้น
คุณแม่ทำไมเงียบไปล่ะเบรกนี้คาดหวังคุณแม่

ไม่ใช่ฉันนั่งดูอยู่ว่าจะเล่าอะไร

ฉันดูอยู่ว่าสถานการณ์ แหมหนุ่ม หาข้อมูลอยู่ อัปเดต
ฉันไม่ได้หล่อนเหมือนหล่อนฉันนั่งหาข้อมูลว่าจะเล่าอะไรถูกต้อง

เบรกนี้ผมพูดเยอะแล้ว ช่วงหน้า จลาจลที่อเมริกา อะเดี๋ยวกลับมาฮะ อ่าฮะ ครับช่วงหน้าสักครู่เดียวฮะ บีไนท์
Love Me Peach Series ผิวดูดีมีออร่าแบบ
ก็ไปดูเหตุจราจนนะครับที่อเมริกา

เพื่อลงมติรับรองผลการเลือกตั้งของทุกมลรัฐเนี่ยนะฮะ
คือในการรองรับให้ทางโจไบเดนเนี่ยเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของอเมริกา
ก็เป็นเหตุให้ต้องยกเลิกไปก่อนชั่วคราวนะฮะ ดูดิฮะบุกเข้าไปแบบเนี้ย อืม
ตอนนี้เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ฮะตอนนี้ เนี่ยครับต่อมานะครับ
รัฐสภาสามารถกลับมาดำเนินการรับรองผลการเลือกตั้งต่อได้
แต่การใช้ความรุนแรงของกลุ่มผู้ประท้วง
ที่ได้รับการสนับสนุนโดยทรัมป์นั้นก็ยังคงลุกลามนะฮะ
สุดท้ายแล้วเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้เนี่ยนะฮะในข่าวตอนนี้นะที่หนึ่งราย
แต่จริงแล้วมีข่าวเพิ่มมาเป็นสี่แล้ว
ก็คือเพิ่มเป็นอีกสามรายก็ถูกจับกลุ่มแล้วห้าสิบคน
เรียกว่าสร้างความไม่พอใจนะครับให้กับทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเป็นอย่างมากนะครับ
จนพากันทยอยยื่นใบลาออกอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะ
เป็นหัวหน้าคณะทำงานของทางเมโรเนียทรัมป์
สตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐนะครับก็ยื่นใบลาออกทันทีเหมือนกันหลังเกิดเหตุความรุนแรง
ทั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลทรัมป์นั้นก็กำลังพิจารณายื่นใบลาออกอีกเช่นเดียวกันครับ
ประธานาธิบดีสหรัฐเขาจะมีสองสมัย
แต่ก็น่าจะเป็นประธานาธิบดีคนแรกมั้งที่ได้แค่สมัยเดียว

ที่โดนัลดทรัมป์เนี่ยได้แค่สองร้อยสามสิบสองคะแนน
เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่สี่สิบหกอย่างเป็นทางการ
คาราแฮริสเนี่ยเราเราจะเห็นว่าน่าจะเป็นคนที่มีเชื้อสายเอเชีย

โดยไบเดนเนี่ยก็จะเข้าพิธีสาบานตนจริงแล้ววันที่
เป็นม็อบสนับสนุนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
คือพยายามบุกเข้ามาบุกเข้ามาในอาคารรัฐสภากลางกรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยนะฮะ
เพื่อพยายามขัดขวางการประชุมของสภาคอนเกรสครับ
เพื่อรับรองนายโจไบเดนเนี่ยให้เป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผู้เสียชีวิตน่าจะสี่คนแล้ว
แล้วก็มีการคนจับผู้ก่อเหตุนะฮะอย่างน้อยห้าสิบเจ็ดคน
จำนวนนี้สี่สิบเจ็ดคนเนี่ยก็คือเขาก็มีคำสั่งเคอร์ฟิลล์เหมือนบ้านเราด้วยแหละ

ก็เห็นเข้าไปแบบยิงเลยนะคุณแม่

เยอะมากคุณแม่เขาเป็นแถบเลยคุณแม่มีนี่ด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าโดนัลดทรัมป์ก็ตั้งเวทีปลาใสอยู่ใกล้กับที่นั่นด้วย

มีการแบบว่าคล้ายว่าเหมือนกันปลุกปั่นปลุกระดม
คือโดนัลด์ทรัมป์เขาไม่ยอมรับคำพ่ายแพ้เอาง่าย อ่าฮะ
เขาบอกว่าเขาโดนโกงเขาพยายามต่อสู้กันมาตั้งหลายอย่าง

เขาบอกโกงเลือกตั้งว่าเขาเนี่ยแหละคือผู้ชนะ
จริงแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่โดนัททรัมป์เนี่ยเสียใจที่สุดก็คือ

มันไม่มีอะไรแบบหน้ากังขาแพ้แบบไม่มีหน้ากังขา
แล้วอย่างนี้ก็คือไม่ลงก็ได้อย่างนี้เหรอพี่หนุ่ม

ก็จริงต้องลงไงยังไงก็ต้องลงอยู่แล้ว
ก็ตอนนี้ถึงได้มีการไปไปปลุกระดมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่จริงเพื่อคงรักษาไว้ความเป็น

โจไบเดนเนี่ยชนะสามร้อยหกคะแนนนะครับ
ในขณะที่โดนัลดทรัมป์เนี่ยสองร้อยสามสิบสองคะแนนเท่านั้นเอง

มันทำให้การแบบว่าความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายที่อเมริกา
ตอนนี้เขายอมยกทงยังล่าสุดยอมยกทงยังยัง
ยังยังใช่ไหมยังฮะณตอนนี้ยัง

ว่ายังไงต่อ น้องสายลมที่พัดเป็นวงกลมส่งเข้ามาในทวิตเตอร์
บอกให้พี่หนุ่มกินกระป๋องโชว์หน่อยได้ไหม

เพราะว่าน้องไม่ตัวปลาน้องไม่ไปกินปลาแล้ว

เพราะตัวปลาไม่มีปัญหาไง

ใช่ เหลือกระป๋องกระป๋องก็ต้องล้างเอาไง กระป๋อง
พี่คงแทะกระป๋องไม่ได้นะต้องเห็นใจพี่ด้วย

เราไปปูนปั้นยุคใหม่ดีกว่า

แบบตะลึงตากัปตันอเมริกันกับตัวเงินตัวทองว่ะ

มันเป็นของคู่กันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ

ของวัดปริวาสราชสงคราม
ที่มีการนำสัญลักษณ์ของสมัยใหม่เนี่ย
มาร่วมกับสมัยเก่าคือตัวการ์ตูน

ซุปเปอร์แมนหมีภู
ตัวละครจากรามเกียรกัปตันอเมริกา

ก็สามารถนับถือศาสนาพุทธได้ว่ะ

ในป่าหิมพานทุกวันนี้ก็บอกเฮ้ยไม่ใช่แล้ว

เช่นครึ่งคนครึ่งฉลามก็มีว่ะนะฮะครึ่งคนขึ้นตัวเงินตัวทองก็มีหรือตัวเฮียก็มี
อาจารย์เฉลิมชัยที่เชียงรายเขายังปั้นไปถึงอะไรล่ะ

ก็เลยตั้งเขาปั้นตัวนี้ขึ้นมาให้เรา อีบ้า ฉลามเหรอพี่ตัวฉลามเหรอ
น เออ นะเออเนี่ยอันเนี้ยคนเนี้ยเขาส่งมาหาเราบ่อยมากเลยนะ นะฮะ

อยากให้ภาครัฐมาตรวจสอบแถว ถนน กีบหมูคลองสามวาหน่อยค่ะ
เป็นแหล่งแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเยอะมาก
ถ้าตรวจอาจจะพบคนติดโควิดอีกเยอะเลยค่ะ

ตอนนี้ดีเอ็มคอเทียประกาศปิดร้านค้าแล้วนะฮะ
เนื่องจากว่ามีผู้ติดโควิดมาใช้บริการ

เขาบอกว่าศูนย์การค้าดีเอ็มโคเทียได้ออกประกาศว่าได้รับรายงานว่ามีผู้ป่วยโควิดมาใช้บริการภายในศูนย์การค้า

นะครับแล้วก็ผ่านไปหลายร้านเลยศูนย์การค้าได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วว่ามีคนป่วยโควิดเข้ามาจริงพี่หนุ่ม
ดังนั้นศูนย์การค้าจึงได้ดำเนินการตามมาตรการปลอดภัยชั้นสูงสุดของกรมควบคุมโรค
ก็คือเอาง่ายว่าจะปิดร้านที่ทั้งหมดเข้ามานะพี่หนุ่มไม่ได้ปิดห้างนะ
คือปิดร้านนะครับให้ร้านสามวันก็คือเจ็ดถึงเก้าก็จะมีหลายร้านเหมือนกันคุณไปดูนะครับ
มีทั้งอีริกที่ขาย อะไรนะขนมปังอร่อยอร่อยอร่อยเนี่ยคริสปี้ครีมนะครับรสนิยมกัสกัสดัมกู๊ดอะไรอย่างเงี้ย
พวกตรงโซนร้านอาหารพวกนี้ทางศูนย์การค้าก็คงจะปิดกันเยอะเหมือนกัน
เนื่องจากมีคนไปแล้วก็จะต้องทำความสะอาดพ่นน้ำยาขาดเชื้อพ่นสะอาดพื้นผิวทุกอย่างเหมือนกัน

กินข้าวไปช้อปปิ้งได้แต่คุณไปกินข้าวไม่ได้ ครับผม
ช่วงหน้าตามคำเรียกร้องแม่เอ๋ปารีนาเอาอีกแล้ว

แรกเริ่มเนี่ยแม่เอ๋ปรินาก็คืออย่างที่เมื่อวานเราเล่าให้ฟังเรื่อง

บอกไม่ได้เหมือนอย่างท่านนายกนะคะจะกักตัวได้

คนเรามันไม่ได้จะมีกินถ้าอยู่บ้านอะไรอย่างนี้

คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะที่อยู่บ้านสิบสี่สิบห้าวันเฉย

เมื่อวานเราอ่านไปแล้วตรงนี้

ปรากฏว่าแม่เอ๋ปารีนา
เอปารีนาไกรคุปไม่สบายใจ

สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจังหวัดราชบุรีเนี่ย
ก็โพสต์ข้อความเฟซบุ๊ควิพากษ์วิจารณ์ก้อยอรัชพร
ที่โพสต์ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
โดยระบุว่าใครก็รู้จัก
ใบเฟิร์นกับนิกกี้นวัดว่ะ

คนแรดมักจะชนะคนดีว่ะ
เอ๋พูดชื่อผิดเขาผิดหรือเปล่าวะนะฮะ
แล้วพอพูดชื่อก้อยทุกคนจะนึกถึง

ว่าอย่างนั้นดาราหน้าหวานที่ขยันทำความดี
ก้อยอัชราพร

ไม่ก็เขียนอัชราพร
ใครดาราหน้าแบ๊ว

เอ๋โอ้โหเอ๋เอ๋เอ๋เอ๋
จึงได้เป็นแค่ตัวตลกตลกหกฉาก
เธอคือใครตกอับหรือไม่
จึงต้องมาโขนพลเอกประยุทธ์ดัง
เอ๋ เอ๋เอาใหญ่เลยนะฮะ
เป็นการพูดที่ทำให้ตัวเองดูแย่โยมเป็นคำพูดของคนไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ก้อยคงไม่รู้หรอกว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยแค่ไหน

ฝากนิกกี้รีบตีฐานทัพให้แตก
แล้วแยกย้ายว่ะ ด้วยความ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
งานนี้ก็มีทั้งแฟนดารานักแสดงเข้ามาคอมเมนต์มากมายรวมถึงสาวก้อยที่คอมเมนต์ตบมุกว่า ตึงโป๊ะนะ นะ โอ้ดาราเข้าไปเต็มวันนี้คนเข้าไปคอมเมนต์คือใครไปคอมเมนต์นี่คือแบบตกตกเทรนด์
โอ้เอาอีกแล้วเอเออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
กับคนนี้บอกหน้าคล้ายเนื้อคู่กันชัดชัดนะครับมาหลังจากที่ไปเที่ยวออกทริปกันบ่อยนะ
จนกลายเป็นเพื่อนสนิทกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของคุณเต๋อคุณใหม่นะฮะแล้วก็คู่
ของคุณภูผาและคุณมิ้นนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยก็แพ็คกระเป๋านะ
ไปเที่ยวกันที่ทะเลสมุยครับแต่ที่ทำแฟนๆฮือฮากันยกใหญ่เนี่ย
แคปชั่นว่าที่ลงรูปเป็นคู่เนี่ยที่จริงนั้นหลอกคู่จริง
มันคู่นี้ต่างหากแฮชแท็กผมถนัดแบบนี้นี่ฝากงานนี้
แฟนก็เข้ามากดไลค์กันรัวพร้อมทักทันทีว่าทั้งคู่มี
ความน่าคล้ายกันเหมือนกันมากสงสัยจะเป็นเนื้อคู่กันแน่
เลยเห็นแบบนี้แล้วสาวมิ้นจะว่ายังไงบ้างนะครับมีความ
คล้ายความเหมือนกันอยู่นะนะฮะโดยเวลายิ้มนี่เหมือนกันด้วย
นะครับ อืม การก็แซ่บ ไปดูโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
ก็โอดนะฮะโควิดรอบใหม่เข้ามานี่งานหายเลยบอกไม่รู้ชะตาชีวิตจะเป็นยังไงนะครับ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับเมื่อปีที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดเป็นกระแสเจนนุ่นโบ อ่า ฮะ
ดังมากนะฮะค่ำคืนที่ดังจริงนะครับล่าสุดเนี่ยโควิดกลับมาอีกแล้วนะฮะ
ทำให้หลายคนได้รับผลกระทบ คราวนี้ เจนุ่นโบรับผลกระทบนะ
ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าคิดถึงงานเนอะหน้าฝนถึงฝนจะตก
เจ้าภาพก็ยังให้รอขึ้นร้องตามตอนฝนซา ร้องวันนี้ไม่ได้ ฮะ
วันรุ่งขึ้นเดี๋ยวก็ร้องแทนแต่โควิดงานมันมันไม่มีเลย
มันเลื่อนอย่างเดียวเลยถูกมันยกเลิกไม่มีกำหนดเลยใช่
ไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าวันไหนชีวิตนักร้องเนี่ย
นะครับผมนะฮะโดนกันหมดทุกคนโดนหมด
นักร้องโดนหมดตอนนี้นักร้องก็เดี๋ยวจะต้อง

ล่าสุดที่มีสปอนเซอร์เข้ามา สามสี่ ตัวเลยอะ
เขาแต่งเพลงแบบว่าเพลงแปลงของเขาอะ

ได้ลูกชายดีใจด้วย ยินดีด้วยนะครับผม
อะมาเรื่องราวดีๆกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
เรื่องราวของน้องริต้ากับคุณกรนะครับ
เฉลยเพศลูกคนแรกเรียบร้อยแล้วเป็นผู้ชายนะครับผม

ปล่อยให้แฟนเนี่ยได้ลุ้นกันมาถึงเจ็ดเดือนกันเลยทีเดียวสำหรับ

หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยตั้งท้องนะครับ
ออร่าก็พุ่งกระจายนะจนหลายคนเนี่ยต่างเดาเพศกันไปต่างนานานะฮะ
ล่าสุดนะน้องริต้านะครับผมได้ออกมาเฉลยเพศลูกในท้องโดยทั้งคู่เนี่ย
เลือกเป็นการเจาะลูกโป่งนะครับ
เหมือนคู่คุณกันกับแฟนของเขาเลยนะครับผม
ถ้าลูกโป่งด้านไหนเป็นสีฟ้าแสดงว่าได้ลูกชาย
แต่หากลูกโป่งด้านในเนี่ยเป็นสีชมพูแสดงว่าได้ลูกสาวนะครับ
ซึ่งผลที่ได้นั้นก็ทำเอาทุกคนเนี่ยยิ้มกันแก้มปลีเลย
เพราะว่าทายาทหมื่นล้านคนต่อไปของครอบครัวนรงเดชเป็นผู้ชายนั่นเองนะฮะ
นี่ครับเจาะออกมาปั้ง เป็นสีฟ้าครับ
ถึงขั้นลงทุนซื้อที่ตรวจหัวใจมานั่งฟังเสียงลูกทุกคืนเลยนะ

อืมนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับ
นี่ครับไปดูบ้านของคุณโอ๊ตปราโมทนะฮะ
ซื้อเป็นบ้านติดทะเล

คือแกฝันว่าแกอยากมีบ้านที่ริมทะเลมานานแล้ว
ครับผม เป็นโครงการสวยมากสวยมาก โอ้

อ่ายังไม่เคยไปแต่ว่าโอ๊ตบอกว่าไปพี่ชาวไปแปลวไหม

ครับผมถามว่าเท่าไหร่ ติดทะเลเลยนะครับผม สวยเหมือนกันเนาะติดทะเลเลยใช่ไหมคะ
แต่ของพี่ซื้อที่ไว้ที่หัวหินเนี่ยสิบไร่ซื้อไว้สิบกว่าปีแล้ว
แต่เป็นที่ติดทะเลเหมือนกันติดลงไปในน้ำนะ
ลงไปน้ำต้องต้องไหว้ลงไป
โอ้ยหลังกล้องหายอีกแล้วชอบชอบเลยดีใจ
นี่ที่พี่หนุ่มก็เยอะติดทะเลเหมือนกัน
ของผมอยู่นู่นผมอยู่บางสะพาน

ตรงผมไม่ท่วมผมผมอยู่ตรงตรงบางสะพานน้อย

แม่ฉันมีอยู่บนเกาะ โอ้โห ฉันก็อยู่ตรงข้ามกันเนาะ

บึงการล่ะคะว่าไงบึงการที่แบ่งให้น้องมายูล่ะคะ

เอ้า จู่ก็งานเข้าแบบไม่รู้ตัว จะให้เนี่ย

เอาของอะไรมาฝากซื้อเออได้เดี๋ยวสั่งให้ได้หรือยัง

แล้วไปพูดออกทีวีต่อไปนี้บอกโอ้ตายหาแล้วเขาไม่ให้มึงแล้วหนุ่ม แล้วมอง

แล้วพูดหรือว่าพูดหรือว่ายี่ห้ออะไรไม่ได้พูดเลย

เหมือนประกัดพี่จะเอาฉากออกอยู่แล้วเนี่ย

ความลับแม่งไม่มีในโลกจริงอีผี
แล้วเดี๋ยวก่อนพูดพูดชื่อยี่ห้อยัง
ก็ห้ามพูดพูดปุ๊บกูไม่ได้เสื้อเขาใส่เลย

เออยังไม่ได้พูด ห่านคู่ได้ไหมวัวห่านคู่ได้ไหม

วันนั้นวันนั้นวันนั้นนั่งคุยกับผู้โกะอุ้ยมีความหวังเออเนี่ย

อ่าอ่าอ่านไป ปาก

แต่ถ้าเป็นเรื่องตัวเอง โอ๊ย ไม่ได้เอ่ยชื่อ

สมมุตินะแม่งลองเป็นเรื่องมาแล้วฉันหลุดนะ
อุ้ยหางอนกูห้าวันหกวันงอนเป็นเดือน

แฟนไอ้ทอย ทอยไงแฟนน้องทอยไง

ชาวเน็ตอยู่บ่อยล่าสุดจีน่าก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของเบลล่าฮะ
ที่ลงภาพถ่ายคู่กับรถบ้านเนี่ยโดยมีแฟนหนุ่มเวียสุกลวัฒน์เป็นคนถ่ายให้

ว่าแวะโลกหน่อยไหมว่าอะไรวะแวะโลกหน่อยไหมจากนั้นก็เกิดดราม่าถล่มจีน่าเลยว่า
รับบทนางสนิทเลื่อนไปไอจีใครก็เจอแต่เม้นนางว่ะเขาว่าอย่างนั้น
เขารู้จักสนิทกันอยู่แล้วอีกอย่างเวียเขาก็รักเดียวใจเดียวมันคงไม่วอกแวกหรอก
นี่นี่นี่ตอยกับมุกเขาเลิกกัน
ใครเลิกกันก่อนคุณแม่ เขาเลิกกันก่อน

พอหนูถามอยากให้คุณแม่เคลียร์คุณแม่ก็ไม่ตอบ

พูดปุ๊บก็หากูเข้าช้างลูกชายอีก พี่หนุ่มไหมตาพี่หนุ่มถูกต้อง

เลยรักเลย ลูกตุ้มตามจะไปบวชให้ไปให้ไปบวช

เดี๋ยวกูจะตบปาก ฉีดปากเลยมดฉีดปากเลยฉีด
ปาก เชื้อโรคไม่ต้องไปฉีดฉีดตัวเองฉีดปากมันก็ไปที่ตาย
ปางว่าจะไปบวช ปากปากมา

เอาละหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ เยิ้ม สวัสดีครับ
เยิ้ม